สนับสนุนโดย Isuzu Mu X หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power
วันนี้เป็นการดูดวงคู่ดวงแม่และดวงลูกนะคะ
จัดให้สำหรับวันแม่โดยเฉพาะสำหรับพี่แอนเลย
พ่อหมอเริ่มที่พื้นดวงเอาดวงใครก่อนดีดวงแม่ดีกว่าเนาะ
ดวงแม่ก่อนดีกว่า เ กิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศ
เวลาเกิดก็ปิดเอาไว้แล้วกันเป็นเรื่องส่วนตัว
อาทิตย์กำเนิดกับลักษณะราศีเกิดเนี่ยอยู่ราศีเดียวกันคือราศีสิงศ์
เพราะเกิดในจังหวะที่พระอาทิตย์ขึ้นพอดีก็ลัคนาสถิตสิงห์พอดี อืม
เมื่อเกิดราศีสิงศ์เนี่ย ในพื้นชะตากำเนิดเนี่ยคุณแอนมีอะไรหลายหลายอย่างที่ดีนะ
เช่นหนึ่ง มีดาวที่เป็นเกษตราธิบดีกลุ่มจุดเกิดมีความเป็นตัวของตัวเองสูง
มีความที่จะสามารถเติบโตเห็นหน้าเห็นหลังในขณะที่ตัวเองคิดและเติบโตไป
หมายถึงว่าในขณะที่บางคนเติบโตมาในวัยเด็กเนี่ยยังไม่รู้เลยอนาคตจะไปยังไง
แต่คุณแอนสามารถรู้ได้ว่าวันนี้คิดแบบนี้วันต่อไปจะเป็นอย่างไร
ห่วงเวลาหนึ่งช่วงเวลาหนึ่งของตัวเอง
ข้อที่สองดาวพุทธกลุ่มจุดเกิดก็แปลว่าเป็นคนสติปัญญาความคิดการแก้ปัญหาก็เก่ง

มุตยูกุมจุดเกิดก็เป็นคนมีโรคส่วนตัวสูง
เป็นคนหัวปฏิวัติเหมือนกับเจ้ากับชาติมาเกิด
มา แต่ให้สติปัญญาและความและความ
ทรงจำเดิมที่มีในความเป็นคนดุเจ้ากี้เจ้าการจัดการเรื่องอย่างนี้

ดูลูกขำลูกขำลูกขำ

เป็นคือ ผมผมทำกับข้าวเสร็จ

ทำไมไม่กวาดบ้านทำไมไม่ถูบ้าน

คือเป็นคนอย่างนั้นจริงมีความรู้สึกว่า
มัน คือเขาจะเป็นคนที่

ทำไมต้องเดี๋ยวทำไมแกต้องเดี๋ยวทำไมจะไม่เก็บล่ะ

แม่เป็นคนเจ้าระเบียบแต่ไร้ระเบียบ
เป็นคนชอบสั่งแต่ไม่ทำเข้าใจไหม

หรือทำก็ทำเฉพาะตัวเมื่อฉันทำ

แล้วใครจะยุ่งกับฉันพอฉันยุ่งนี่มันของส่วนตัวของฉัน
ฉันจัดการเอง เออเออเออ

อันนี้เพิ่งเริ่มต้นเดี๋ยวอีกสักพัก

เราอาจจะเพิ่งมาได้ยินชื่อพี่แอนหลัง
หลังตอนที่พี่แอนป่วยแล้วล่ะถึงเป็นข่าว
พี่แอนเล่นหนังเล่นละครนางแบบหรือเป็นพิธีกรอะไรมาก่อนฮะ
เป็นทั้งนางแบบแล้วก็เล่นหนังเล่นละครค่ะ

แล้วก็มา casting โฆษณา
แล้วจากนั้นก็ได้มาเล่นละครของช่องเจ็ด

ถึงจะได้ถึงได้แยกออกมามีครอบครัวใช่ไหม่ใช

วันนั้นตั้งใจที่จะหยุดวงการบันเทิงหรือ

คือดาวสุกเนี่ยเป็นวินาศกับดวงชะตานะแล้วดาวเสาเล็งเนี่ยมันแปลว่าอะไรรู้ไหม อะไร ว่าอะไร
คืออาจจะแบบว่าคุณแอนไม่ได้ยินยอมพร้อมใจร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบอุ้ย ป้องกันนะอาจอีกคนนึงอาจจะไม่ป้องกัน
คือมันจะมีเหตุอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้คุณแอมไม่ได้ยอมพร้อมใจร้อยเปอร์เซ็นต์อะว่าไปอย่างเงี้ยมันจะต้องมีเหตุที่แบบ
เป็นการตกกระดายพลอยโจรพลอยเป็นไปอะไรอย่างนี้

แสดงว่าณวันนั้นพี่แอนก็ไม่ได้คิดจะมีครอบครัว

อย่างที่อาจารย์ลักษณ์พูดนะคะอุบัติเหตุ
ก็คือก่อนที่จะมี มีครอบครัวเนี่ยก็ถามเพื่อนแล้วจะดีเหรอวะ
เพื่อนก็บอกเออเอาเถอะเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยบอกเอานะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วทางเขาเนี่ยก็เหมือนกับว่า คือเอาใจเก่งแล้วเราเป็นคนที่เราแพ้ตรงนี้ด้วยไง
อืมแล้วก็ ในที่สุด
ก็เลยต้องอะอย่างที่อาจารย์บอกตกกระไดพลอยโจร
ตอนที่แยกทางกันลูกๆอายุกี่ขวบกันล่ะคะ
น้องพีมสามขวบครึ่งค่ะ น้องสาวประมาณขวบหนึ่ง อืม
พี่แอนเลือกที่จะเอาลูกทั้งสองคนออกมา เลือกเลือกที่จะเอาลูกออกมา
คือเรามีความรู้สึกว่า เขาคือลูกของเราอะยังไงเราจะเลี้ยงให้เขาให้ดีที่สุด

ใช่แล้วเรามีความรู้สึกว่าทำไมแม่เรายังเลี้ยงเราได้เลย
ทำไมแค่ลูกเราแค่สองคนเองแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงเรากับเลี้ยงน้องมาสี่คนเขายัง
เขายังเลี้ยงได้เลยแล้วทำไมเราจะเลี้ยงลูกเราจะทำไม่ได้
เราก็เป็นผู้หญิงนี่ ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็คือตัดสินใจเอาเขามาแล้วก็เลี้ยงเขาให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
แอนฮะตอนนั้นต้องยอมรับว่าตลอดระยะเวลาห้าปีพี่แอนไม่ได้ออกหน้าจอเลย

เมื่อโอเคแหละชีวิตมันถึงทางตันปุ๊บคุณจะต้องมาเริ่มนับหนึ่งใหม่หมดเลย

คือลบศูนย์ของของของแอนคือ ไม่มีสมบัติ ไม่มีอะไรเลย
คือออกมาเฉพาะลูกสองคนเท่านั้นเงินไม่มีสักบาท ไม่มีอะไรเลย

พี่จะคิดยังไงจะใช้ชีวิตต่อไปเรามองไม่ออก

คือคือตอนนั้นความรู้สึกคือ ไม่รู้ละไปก่อน

ชีวิตฉันคงไม่จบแค่นี้ฉันจะไม่อยู่แบบนี้

ตามดวงเขาออกจากบ้านอย่างที่เขาบอกว่าติดลบเลยเนาะแม่หมอแบบเนาะ
ติดลบเงินอย่าเรียกว่าติดตัวเลยสักบาทยังไม่มีเลย

ตอนแรกมีทองมาแล้วคราวนี้ โดนรถตู้ขโมยไป
ดวงตอนนั้นพี่อายุประมาณเท่า ไหร่อ้าว
มันเป็นเขาเรียกว่า ยี่สิบยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า

เกิดสุริยคราชพาดผ่านสะพายแร่งผ่านประเทศไทย

นี่คือเหตุการณ์มันเป็นช่วงเวลาที่
ราหู จรเล็งลาหูเดิม

ดวงชะตานี้มันเหมือนนรกสวรรค์อยู่ใกล้กัน
เหมือนถ้าบางทีนั้นจะรุ่งโรดที่สุดก็มีเหตุ

คุณแอนต้องเอาใจก้าวพ้นมันให้ได้

วันนี้หวังคือลูกต้องให้กำลังใจลูก

ให้กำลังใจลูกคือเลือดเนื้อของแม่ที่เกิดจากความรัก
ลูกคือเลือดนักสู้ลูกเรา
ลูกเรามีไม่ครบไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่น
หรือเหมือนกับคนที่อยู่วงการบันเทิงที่เขามีครบสมบูรณ์
นั่นเป็นโอกาสที่ลูกจะได้ใช้กำลังที่สุดของตัวลูก

มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ประมาณ
ไปปลายปีห้าเก้าเข้าหกศูนย์เนี่ย
มันจะเกิดกลับมาเห็นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง

มันจะเปลี่ยนหมดเลยนี่ดวงชะตานี้มีสิทธิ์เปลี่ยน

เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแอน
ข้ามมาดูดวงของลูกชายน้องพีมดูสิคะ

เกิดสิบสี่เมษายนเห็นไหมอาทิตย์อยู่ราศีเมษแล้ว
คนที่เกิดประมาณสิบสามเมษาถึงสิบสี่พฤษภา

เป็นคนที่มีดวงชะตาที่มีดาวอาทิตย์
ซึ่งเป็นประธานในบทสุริยะจักรวาลในดวงชะตาเด่นแล้ว

ราศีกุมคือราศีของดารานักแสดง

มันจะมีความเป็นตัวของตัวเองสูง

จะได้เรียนรู้ในหลากอารมณ์

จนถึงวันที่เจ็ดสิงหานี่เป็นเวลาที่พีมจะได้เรียนรู้หลายอย่างมาก

จนพ้นเข้าปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ราหูกระโดดยกจากราศีสิงศ์
เข้าสู่ราศีกรกฎจะเล็งกับดาวเสาจะเป็นปีที่พีมจะโด่งดัง
มีชื่อเสียงประสบความเร็จไอ้ตัวจริงจะมีเหตุไป
แล้วพิมก็จะเสียบเข้าแทนแล้วก็ดังเลยทันทีนี่คือความหมาย

จริงแล้วพิมเข้ามาในวงการบันเทิงตอนตอนอายุ

ดวงเขาเนี่ยเมื่อจากเป็นลาหูลาหูนั่นคืออะไรมาลาหูคือมายา
วันที่พีมโด่งดังมีชื่อเสียงก็เป็นดาวประดับฟ้าเป็นดาวที่เจิดจรัส
แต่ในวันที่ยังไม่เป็นดาวเจตรัสสามารถจะไปคุกคลีกับสิ่งที่เป็นความไม่ดีหลายอย่าง
ทั้งเบียร์ทั้งเหล้าทั้งสิ่งต่างหรือสิ่งอื่นมันจะพลอยทำให้ตัวเองหมอง
ทำไมถึงไม่ขอพรจากแม่ล่ะแม่ครับแม่เป็นแม่ของผมแม่ให้พรผมหน่อยได้ไหมครับ
แล้วก็ตั้งใจทำให้ดีดูแลตัวเองให้ดีเชื่อสิมันจะมีปฏิหาร
อย่าไปคิดว่ามันจะต้องเป็นให้ได้อย่างใจเราเพราะว่าอะไรรู้ไหม
เพราะมันมีเวลานี่ไงมันใกล้เวลาของพีมแล้ว
อืมโอ้โหฟังอย่างนี้ค่อยชื่นใจ
ชื่นใจหน่อยเห็นไหมยังพอมีแสงสว่าง
ถ้าน้องเป็นดาราพ่อหมอจ๋าถ้าน้องเป็นนักแสดงอยู่ในวงการอยู่ยาวไหม
อะผมจะฝากนะครับโดยผู้จัดหรือใครที่

ที่จะไม่ให้น้องสับสนไงว่าเออเขาเข้ามาถูกทาง
แล้วเป็นที่ติดตราตรึงใจสะกดจิตให้คนหลงติดละครแล้วเรตติ้งกระฉูดเนี่ยนะ
พีมพาคินเป็นหนึ่งในโอกาสที่จะเป็นคนคนนั้น
เพราะฉะนั้นโอกาสของของดวงชะตานี้จะถูกเปิดเจอจรัส
เมื่อเข้าปีสองพันห้าร้อย ปลายปีสองพันหกสิบย่างเข้าปี

อะงั้นย้อนกลับไปที่แม่แอนอีกเรื่องหนึ่ง
พอหลังจากที่ออกมาแล้ว ละครกลับมาเล่นไหม

จนมีหนังสือเล่มหนึ่งค่ะ โทรเข้ามาเพื่อให้ไปถ่ายแบบเซ็กซี่
เพื่อนก็มาล้อว่าโอ้แม่ถ่ายแบบถ่ายแบบโป๊เป็นดาราหนังโป๊นี่หว่า
ดวงชะตานี้มีสิทธิ์เกิดดับเกิดดับหรือสัมผัสกับวิญญาณความเป็นความตายความมืดความสว่างได้อย่างรวดเร็วฉับพลัน
ดวงของคนทั่วไปเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นหรอกแต่ไอ้ดวงชะตาแบบนี้พอทักปุ๊บเป็นเลยทักปุ๊บเกิดเลย
วิญญาณอยู่ตรงนั้นไม่ตามใครพอคุณแอนพูดปุ๊บเอ๊ะอะไรเนี่ยตามทันที จริง